สวัสดีครับสวัสดีคุณชนะค่ะสวัสดีคุณชิสาครับ
ได้เวลามากัดกันให้สะบัดกับเราสองคนในคู่กัดสะบัดข่าว
โอ้โหมาเจอกับเราสองคนแบบนี้นะครับกับช่วงเวลาดี สิบห้านาฬิกาสามสิบนาทีโดยประมาณนะจ๊ะ

เรื่องที่เราพูดถึงกันเป็นประจำเรื่องของโควิดสิบเก้าเนาะคุณผู้ชมเนาะ
หลายคนเนี่ยก็มองว่าชุดตรวจ เอ ที เค เนี่ยตอนนี้ก็เริ่มหาซื้อได้สะดวกมากยิ่งขึ้น
กับร้านที่เป็นร้านขายยาทั่วไป
ถูกต้องแล้วนะคะก็มีการอนุมัติให้ซื้อง่ายขายคล่องกันมากขึ้น
เพราะว่าเหมือนจะเป็นเรื่องที่ต้องตรวจกันบ่อยแล้ว

ประกาศเลยว่าเฮ้ยขายเฉพาะในร้านขายอย่างเดียวมันสะดวกไม่พอ

เพราะฉะนั้นคุณผู้ชมตั้งใจฟังให้ดีนะคะเราจะหาซื้อกันได้ที่ไหนเมื่อไหร่อย่างไรติดตามกันเลย
คือวันนี้ค่ะนายแพทย์ภัยศาลดั่นคุ้มเลขาธิการคณะกรรมการอาหารและยา
แบบได้มาตรฐานให้ประชาชนไปหาซื้อได้อย่างสะดวกแล้วก็รวดเร็ว

ทางไหนบ้างล่ะร้านค้าต่างรวมถึงร้านค้าออนไลน์ด้วยนะ

มีผลบังคับใช้วันที่ยี่สิบเก้ากันยายนนะคะเมื่อวานนี้ค่ะคุณชนะ
ถามว่าชุดแบบไหนที่จะได้รับอนุญาตจากออยสังเกตยังไง
อย่างแรกนะครับก็มีสลากภาษาไทยนะครับเขียนระบบแล้วก็เป็นข้อความอย่างชัดเจนนั่นเองนะฮะ
อย่างที่สองก็สังเกตตราสัญลักษณ์ออยที่ผลิตภัณฑ์และอย่างที่สามครับตรวจสอบชุดตรวจนะครับ
ที่ได้รับอนุญาตจากทางเว็บไซต์อย.ก็สามารถตรวจได้เหมือนกันเพราะว่าในเว็บไซต์ของอย.ก็จะบอกไว้หมดว่ามียี่ห้ออะไรบ้าง
คุณผู้ชมก็นำเลขที่อยู่ข้างกล่องบรรจุภัณฑ์เนี่ยไปกรอกเลยเขาก็จะปรากฏมาเองว่ารายชื่อนี้ถูกต้องไหมเป็นของบริษัทอะไรสถานะยังคงอยู่ไหม
ซึ่งมันก็ดีนะเพราะว่าประชาชนทั่วไปเนี่ยเดี๋ยวนี้เขาเลือกซื้อของผ่านทางออนไลน์มากขึ้น
สะดวกไง ค่ะแล้วมันก็เป็นของจำเป็นแล้วอะ คล้ายๆเหมือนกับตรวจตั้งครรภ์อะไร แบบนั้น ใช่ไหม อืมอืม
แต่ตรวจพื้นฐานที่เราสามารถเช็คตัวเองได้เบื้องต้นนะคะทุกวันนี้หลายคนเองก็พยายามหาซื้อกันอยู่
ตอนนี้ถือว่าน่าจะเป็นอีกช่องทางที่ทำให้สะดวกมากขึ้นแล้วก็ลดการพบโรคได้มากขึ้น
เพราะถ้ารู้เร็วก็รักษาเร็ว คือรู้เร็วก็รักษาเร็วเป็นลักษณะแบบนี้นะครับคุณชีสา
ยังไงซะก็ไปหาซื้อกันดูแล้วก็จริงเขาก็มีโครงการสำหรับที่แจกฟรีด้วย
มีเหมือนกัน ใช่ค่ะ แต่ก็สำหรับผู้ที่อยู่ในพื้นที่เสี่ยง
คุณผู้ชมยังส่งข้อความไลน์มาคุยกับเราได้เหมือนเดิมนะครับรวมไปถึงคุณผู้ชมเนี่ย
อยากจะให้ดูคลิปเหตุการณ์นี้กันด้วย ไปดูค่ะ
คุณผู้ชมดูสิครับโอ้โหรถคันนี้ไฟไหม้แบบนี้ควันขโมงเลย
ไม่รู้เหมือนกันว่าไหม้จากอะไรสาเหตุมาจากไหนแต่เสียงหวอนี่ดังขนาดนี้
มาช่วงหน้าตามต่อกันแบบชัดในคู่กัดสะบัดข่าว
มากันได้นะครับผ่านทางช่องทางไลน์ฮะยังไม่ได้เป็นเพื่อนกันทำไง
อ้าวนี่ไงสแกนคิวเอาโค้ดมุมจอด้านนี้เลยหรือว่าจะเปิดไลน์แล้วก็พิมพ์แอดไทยรัฐก็ได้
ส่งมาคุยกันฟรีแบบคุณนัชวีสวัสดีทั้งสองพิธีกรด้วย
สวัสดีคุณผู้ชมเช่นกันนะคะ รีบส่งมานะให้กำลังใจคุณชิสาก็ได้
แกอยู่อาทิตย์นี้สุดท้ายแล้วตกใจจะไปไหน
ไปคลอดสิคะ ไปทำหน้าที่คุณแม่หน่อย ไปคลอด
วันนี้วันพฤหัสพรุ่งนี้วันศุกร์ใช่ไหม อีกสองวันอีกสองวันนะ
วันนี้พรุ่งนี้ส่งมาคุยกันเยอะแล้วกันโดยเฉพาะเรื่องแบบนี้
เรื่องที่มันทำให้เรารู้สึกตกอกตกใจเป็นเรื่องอุกอาจกลางถนน

ไปดูกันหน่อยครับเป็นวินาทีเลยนะครับที่คุณตำรวจเนี่ยบุกรวบตัว
พ่อหนุ่มคนนี้ที่เป็นโจรเป็นโจรยังไง
ก็คือเหมือนเป็นมิจฉาชีพขับรถกระบะไปเบียดเพื่อที่จะตบทรัพย์ผู้เสียหายครับ
นี่จับกันไว้จับกันไว้เดี๋ยวหลุดเดี๋ยวหลุด

กางเกงหลุดนะดิ ดูสิ ดึงยื้อยุดฉุดกระชากกันอยู่อย่างเงี้ย
นี่กำลังจับโจรนะ ดูไม่รู้แล้วใครเป็นโจรใครเป็นตำรวจ โอ้ย

โจรจะหลุดเหรอ กางเกงเนี่ยจะหลุดแล้ว
โอ้โหเห็นแบบนี้ตกอกตกใจนะ
คือเป็นภาพนาทีที่ตำรวจชุดสืบสวนสพดอยสะเก็ดจังหวัดเชียงใหม่ครับ
นำกำลังบุกเข้าไปจับกลุ่มนายกลวัฒน์บุตรศรีชาอายุสามสิบเจ็ดปี
คนที่กางเกงจะหลุดนั่นแหละเขาบอกว่าเป็นชาวจังหวัดนนทบุรี
ไปจับได้ที่บริเวณถนนสายเชียงใหม่ดอยสะเก็ด
พร้อมกับรถกระบะของกลางยี่ห้อโตโยต้าไฮลักซ์รีโว
ทะเบียนบใบไม้พอพานห้าหกสามสามแพร่ ที่ติดด้านหน้ารถนะ
แต่บอกแบบนี้ว่าด้านในยังมีทะเบียนรถอีก
อีกหนึ่งหมายเลขทะเบียนก็คือบ่อใบไม้ยอยักษ์เก้าเก้าสามแปดมหาสารคาม
อ้าว มีพกมาด้วยแบบนี้
คือจริงก่อนหน้านี้นะคะตำรวจได้รับแจ้งจากผู้เสียหาย
สักประมาณวันที่ยี่สิบเก้ากันยายนช่วงบ่ายสอง
บอกว่ามีคนร้ายขับรถกระบะมาแล้วก็พยายามเบียดเบียดเบียด
ก่อนที่จะเรียกให้จอดบริเวณถนนหมายเลขหนึ่งหนึ่งแปดเชียงใหม่เชียงราย
คือผู้เสียหายเขาเนี่ยเขาบอกว่าเขาไหวตัวทันนะ
จึงโทรไปแจ้งตำรวจ แล้วก็ไปขอความช่วยเหลือ
จากข้างทางที่เป็นร้านขายข้าวแกง ค่ะ
คือผู้เสียหายลงจากรถกระบะไปขอความช่วยเหลือก่อนนะ
ส่วนตัวผู้ต้องหาคนนั้นเขาเห็นท่าไม่ดี
เห็นผู้เสียหายโทรไปแจ้งตำรวจเลยพยายามขับรถกระบะหลบหนี
ไม่รอดหรอกค่ะ ใช่ครับตำรวจสามารถตามจับกลุ่มตัวได้นะครับ
จากการสอบสวนนายกลวัฒน์บุตรศรีชาอายุสามสิบเจ็ดปีคนนี้
ให้การรับสารภาพเลยครับว่าเคยก่อเหตุ
ในพื้นที่อำเภอแม่ริมอำเภอสันทรายอำเภอหางดงและอำเภอสันกำแพง
ทำมาหลายครั้งโอ้โหเยอะจัดจนจำไม่ได้ว่าทำมากี่ครั้ง
แล้วเมื่อไหร่บ้างเนี่ยหน้าตาของผู้ที่ก่อเหตุนะครับ
เมืองต้นครับตำรวจแจ้งข้อหาพยายามกันโชคทรัพย์
และจะขยายผลหาเครือข่ายผู้ร่วมขบวนการ
และประสานผู้เสียหายที่เคยถูกผู้ต้องหารายนี้ตบทรัพย์
มาชี้ตัวเพื่อดำเนินคดีเพิ่มครับ
ใครที่เป็นผู้เสียหายเคยถูกนายคนนี้
ตบทรัพย์ก็อย่าลืมมาแจ้งเบาะแสกับตำรวจกันด้วย
บอกนิดเดียวแล้วกันนะครับถ้าเกิดว่าไปเจอเหตุการณ์ในลักษณะนี้เนี่ย
อย่าเพิ่งรีบจ่ายเงินให้เขาเพราะเขาจะมาเรียกร้องเงินจากคุณ
ในเรื่องของค่าเสียหายถูกอย่างแรกที่ต้องทำก็คือ
โทรแจ้งประกันก่อนแล้วก็โทรแจ้งคุณตำรวจก็ได้
จะได้มาไกลเกลี่ยกันไม่ว่าจะใครผิดใครถูก
ให้ประกันคอยช่วยดูแลด้วย ถูกต้องนะคะ
ก็จะได้มีพยานตรงนี้ด้วยแล้วกันนะคุณผู้ชมนะ
อีกเรื่องหนึ่งก็เกี่ยวข้องกับรถเหมือนกัน
เป็นเจ้าของเต้นรถค่ะขับรถมาอยู่ดีรถหรูราคาแพงเลยนะ
แต่เกิดไฟไหม้ขึ้นมาเจ้าหน้าที่ก็เร่งดับเพลิงกันสนั่นเลยล่ะค่ะ
โอ้โหได้ยินเสียงหวอแบบนี้มันน่าตกใจนะ

ไหม้แบบนี้นี่เชื้อเพลิงกำลังลุกโหมไหม้เลยทีเดียวค่ะ
ครับจุดนี้นะคะคุณผู้ชมก็คืออยู่ที่จังหวัด
กระบี่ค่ะเจ้าหน้าที่ดับเพลิงเทศบาลเมืองกระบี่
พร้อมกับกู้ภัยมูลนิธิประชาสันติศุกร์ก็รีบมาระงับเหตุนะคะ
อยู่บริเวณสี่แยกควนสตอถนนศรีพังงาตะบนกระบี่ใหญ่อำเภอเมืองกระบี่
เจ้าหน้าที่ไปถึงเนี่ยโอ้โหเห็นควันสีดำพวยพุ่งเลยอะค่ะ
ดับไฟใช้เวลาประมาณสักสิบนาทีค่ะ
พบว่าด้านหน้ารถรวมถึงห้องโดยสารเนี่ยไหม้พังไปหมดเลยค่ะ
อารมณ์เป็นรถแต่งซิ่งเลยเนอะ นั่นน่ะสิ
ไปถามคนคนนี้ครับนายชัยพรหนูสุกอายุสามสิบสองปีเจ้าของรถ
และเป็นเจ้าของเต้นรถแห่งหนึ่งในตำบลทับปริกอำเภอเมืองจังหวัดกระบี
ยืนดูในสภาพแบบนี้เซ็งแล้วครับ

อ้าวชาวบ้านที่มายืนดูเหตุการณ์นะยังไงรู้ไหม
จดทะเบียนรถไว้ก่อนเลยบอกว่ามันใกล้แล้วนี่
แหม ไม่รู้จะว่ายังไงเลย ปะโถซะอย่างนั้นอะ

เขาเล่าให้ฟังไงว่าเขาเนี่ยจะไปทำธุระในตัวเมืองกะบี
แล้วก็กำลังขับรถจะกลับบ้าน
พอมาถึงแยกไฟแดงที่เกิดเหตุเนี่ยก็จอด

พอไฟเขียวกำลังจะออกรถ
เกิดมีกลุ่มควันพวยพุ่งออกมาจากห้องเครื่องอะค่ะ
ตอนนั้นตกอกตกใจก็รีบวิ่งออกจากรถมาก่อนเลย
ขอความช่วยเหลือจากชาวบ้านจนกระทั่งว่ารถดับเพลิงมาถึง

เนี่ยค่ะเออแต่ว่าตอนนี้มูลค่าความเสียหายก็น่าจะเยอะอยู่นะ
เพราะรถคันนี้ก็โอ้โหเป็นรถแต่งซิ่งด้วย
ดัดแปลงแต่งซิ่งกันมานะคุณ
แต่ตอนนี้ก็ยังหาสาเหตุอยู่นะคะว่าไฟไหม้เนี่ยเกิดจากอะไร
ครับก็รอดูเรื่องของการตรวจสอบทางเทคนิคกันหน่อยนะคะ
ก็อย่างนี้แหละคุณผู้ชมบางทีรถแต่ง
มันก็อาจจะมีความบกพร่องในเรื่องของทางเทคนิคยังไงก็ตาม
ก็ตรวจสอบดูแลรถของเราให้ดี
เช็คระยะตามรอบไปเพื่อความปลอดภัยด้วย
เพราะว่าบางทีเราก็ไม่รู้ว่าขับอยู่ดีแล้วมันจะมาเป็นแบบนี้นะ

คุณผู้ชมครับเกิดเหตุสลดจริงนะครับ
เมื่อตัวสามีนะครับขับรถพ่วงเข้าไปเติมน้ำมันในปั๊ม
ภรรยาเนี่ยลงจากรถแล้วเดินไปที่หน้ารถ
ตัวคุณสามีเขามองไม่เห็นเพราะเป็นคนขับแล้วรถมันสูง
ออกรถออกมาคือพยายามจะขับออกไปข้างหน้านิดนึง
สุดท้ายไปเหยียบภรรยาเสียชีวิตเลยครับ
โอ้โห เป็นเหตุการณ์สลดมากเลยคุณชนะ
จริงจริงครับคุณชิสาภาพจากกล้องวงจรปิดนะครับ
บันทึกภาพเหตุการณ์สลดนี้ไว้ได้ครับ
จะเห็นว่ารถพ่วงสิบแปดล้อเนี่ยฮะคันนี้ฮะเข้ามาจอดภายในปั๊มน้ำมัน
ที่บริเวณริมถนนบายพาสเลี่ยงเมือง

จากนั้นนะฮะพอจอดรถภรรยาเดินลงมาคุณเห็นไหม
เนี่ยก็คือนางสาวรุ่งฟ้าปานมณี

โอ้โหแล้วเนี่ยครับจังหวะนั้นครับ

แล้วเหยียบเหยียบภรรยาไปแบบนี้ต่อหน้าต่อตาเลยครับ

ยาเป็นยังไงเสียชีวิตบริเวณตรงนี้เลยครับ
ล้อทับอะคุณผู้ชม
คือจังหวะนั้นเนี่ยนะคะวงจรปิดก็บันทึกภาพเหตุการณ์เอาไว้ได้ตลอดเลยค่ะ
เราเห็นว่าพอเขาเหยียบแล้วเขาก็เปิดประตูลงมาดู
พอลงมาดูเห็นว่าเป็นภรรยาตัวเองนี่แบบโอ้โหแน่นิ่งถึงกับ

โอ้โหตามภาพนั่นแหละครับคุณผู้ชมเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นเมื่อช่วงเช้าของเมื่อวานเนี่ยนะครับ
ตำรวจสภเมืองชนบุรีครับก็มาตรวจสอบพบศพของนางสาวรุ่งฟ้านะครับ
คือสภาพเนี่ยกระดูก กระดูกหักทั้งร่างนะครับ คาล้อรถพ่วงกลางด้านขวาน่ะนะฮะตรงนั้นนะฮะ โอ้โหเห็นแล้ว
ทับไปเลยอะเราจะสังเกตเห็นว่าตอนที่เหยียบในรถมันแบบเหมือนกับ
ข้ามสิ่งกิดขวางอะไร ใช่ลักษณะแบบนั้นนะครับ
โอ้โหอ้าวคนขับนะครับที่เป็นสามีก็คือนายธนงศักดิ์บางสูงเนินอายุสี่สิบสี่ปี
เป็นชาวจังหวัดนครสวรรค์นะครับ เนี่ยฮะในช่วงเวลานั้นนะครับ
ตัวเขาเขาบอกว่าโอ้โหเขาเสียใจอย่างแรงจริง

เขากอดลูกชายวัยเจ็ดขวบร่ำไห้อย่างน่าเวทนาร้องไห้อยู่พักใหญ่
กว่าจะคุยกับเขาได้รู้เรื่องอะฮะ ค่ะคือตอนที่นักข่าวไปสัมภาษณ์เนี่ย
คุณธนงศักดิ์เนี่ยก็ยังช็อกอยู่นะอืม
ฟุบหน้ากับพวงมาลัยร้องไห้กอดลูกอยู่อย่างนั้นนะคะ
แล้วก็เล่าเนี่ยเล่าให้ทีมข่าวฟังว่า ตอนที่ขับรถไปนะคะ
ก็จอดตรงทางเข้านะคะเพราะว่ามันมีรถรอที่จะเติมน้ำมันอยู่เยอะ

ระหว่างนั้นเนี่ยนะคะก็ไม่รู้ไม่เห็นว่าภรรยาลงไป
คือรถมันสูงภรรยาเดินมาหน้ารถมองไม่เห็น

ตัวเขาเกรงใจรถด้านหลังที่จะเข้าปั๊มก็เลยขยับรถมาข้างหน้า
ถูกค่ะสุดท้ายก็ทับภรรยาเสียชีวิตอะค่ะ ก็เดินชนข้างหน้ารถฝั่งนู้นมาไงครับรถเข้าผมก็จอดแล้วเข้า

เอางี้แล้วกันนะครับเบื้องต้นเนี่ยทางตำรวจเนี่ยได้คุมตัวนายธนงศักดิ์เนี่ย
ไปสอบสวนที่สพเมืองชนบุรีก่อนนะครับ
เพื่อดำเนินการตามกฎหมายต่อไป

เรื่องนี้เห็นใจนะเพราะว่าสามีเองก็คงเสียใจลูกก็คงเสียใจ
เราให้ดูเรื่องนี้ก็เสียใจกับครอบครัวด้วยรวมถึงเตือนเป็นอุทาหรณ์ด้วย
โดยเฉพาะใครที่จะข้ามถนนต้องระมัดระวังเราอยู่ใกล้กับรถใหญ่เขาอาจจะไม่เห็นเราก็ได้นะคะ
ไปดูเรื่องที่จังหวัดตราดกันบ้างค่ะสามีเนี่ยน้อยใจภรรยาก็เลยดื่มเบียร์
ไม่แค่นั้นนะคะเตรียมตัวผูกคอตายด้วยแต่เคราะห์ดีที่เจ้าหน้าที่เข้าไปช่วยได้ทันค่ะ

โอ้โหนี่นี่
อยู่ในบ้านตัวสามีนะอยู่ในบ้าน
แต่คุณตำรวจจะเข้าไปช่วยเขาก็ไม่ยอมให้เข้า

คือภรรยาเองก็พยายามเขย่าประตู

คุณตำรวจสพเมืองตราดแล้วก็กู้ภัยเองก็พยายามช่วยกัน

เพื่อที่จะนำตัวนายประภัยสวัสดีอายุสามสิบแปดปีออกมา
เขาพักอยู่ที่ชุมชนบ้านล่างหมู่สิบสอง
ตำบลวังกระแจอำเภอเมืองตราดนะคะ
เหตุผลที่เป็นแบบนี้เพราะว่าตัวเขาเองกับภรรยาทะเลาะกัน
แล้วตัวผู้ชายเนี่ยนะพยายามจะผูกคอตายด้วยคุณชนะนะคะ
ก็เลยรู้สึกว่าไม่อยากจะให้ใครเข้ามา
ก็เลยพยายามขัดขืนเจ้าที่จะเปิดประตูจะขายยังไง

คือเป็นช่วงที่ตำรวจเข้ามาถึงแล้วนะครับ
แต่ก่อนหน้านี้เนี่ยที่แบบว่าเมาแล้วทะเลาะกับเมียเนี่ย
เรื่องของเรื่องถ่ายรูปไปแล้วแล้วก็ขู่แล้วว่าจะฆ่าตัวตาย

ตัวเมียไม่ได้อยู่บ้านเขาอยู่ข้างนอกไปทำงานไง

แจ้งคุณตำรวจให้มาช่วยหน่อยแล้วสภาพเป็นอย่างนี้
บอกไปไหนก็ไม่ไปไม่เอาไม่ไปจะเข้าบ้านจะนอนพูดแค่เนี้ย
แต่ว่าเข้าไปในบ้านแล้วไปเจอหลักฐานนะว่าเขากำลังเตรียมจะฆ่าตัวตายอะ
ใช่ครับคือข้างในบ้านนะครับเนี่ยเพดานบ้านถูกเจาะรูไว้แบบนี้เลย

แล้วล่ะครับเตรียมที่จะผูกคอตายเขาว่าอย่างนั้นนะ
แต่เจ้าหน้าที่ก็มาระงับเหตุเอาไว้ได้ก่อนนี่นี่ภรรยาเขานะ
โอ้โหเราก็ไม่ได้รู้ตื้นลึกหนาบางจริงนะว่าทะเลาะกันเรื่องอะไรนะครับ
แต่ลักษณะเนี่ยภรรยาบอกว่าน่าจะเป็นเรื่องของการหึงหวง
ก็อาจจะเป็นสาเหตุหนึ่งยังไงก็รอสางเมาก่อนแล้วมาคุยกันให้ดี
พาขึ้นรถตำรวจก็บอกไม่เอาไม่ไป ผม จะนอนอ๋อ จะไปไหนล่ะ
ก็ถ้านอนแต่แรก นะ ถ้าง่วงอะก็นอนแต่แรก ก็จบ
นะแต่เนี่ยดันไปท้าทายคุณภรรยาว่าจะฆ่าตัวตาย

โอ้โหนั่นน่ะสิเป็นเรื่องขึ้นมา
สุราแท้แท้ถูกต้องนะคะครับอะไปดูอีกหนึ่งเรื่องนะครับ
แม่เด็กเด็กชายวัยหนึ่งขวบเก้าเดือนเท่านั้นเองครับ
บาดแผลมีเกิดขึ้นที่หน้าตัวผู้ปกครองเองก็ตกใจ
สรุปแล้วมันเกิดจากอะไรกันแน่ลองไปดูคลิปนี้ดูฮะ
มันจะปลุกเพื่อนให้ตื่น ประมาณนี้ ครับ
อันนี้อันนี้ก็คือคือกัดไปหนึ่งครั้งนะครับ ตามที่เห็น
ก็อีกครั้งหนึ่งครับ ตอนนี้คือเริ่มเริ่มรู้สึกตัวแล้วเริ่มเริ่มป้องกันตัวเองแล้ว
นี่ครับก็จะ มีตะลุมบ
แป๊บหนึ่งครับ โดยปกติเราจะเป็น ในระหว่างที่เรา เวลาที่เรา แล้วเราได้คุยกันหรือได้เห็นว่าเรา เราก็จะ ซึ่ง มันก็เป็นช่วงเวลาที่เรา

ตุการณ์ก็จะเป็นตามในกล้องวงจรปิด
นี่ครับคุณชนะพอไปดูภาพจากกล้องวงจรปิดรู้คำตอบเลยว่า
สาเหตุของแผลที่เกิดขึ้นที่ใบหน้าของเด็กมาจากอะไรครับ

ของวันที่ยี่สิบแปดกันยายนที่เนอร์เซอรี่แห่งหนึ่งในจังหวัดอุบลราชธานี
ส่วนตอนเย็นของวันนั้นประมาณสักสี่โมงเย็นนะคะ
ถึงเวลาคุณยายมารับกลับบ้าน
ยายไปเจอเห็นหลานใบหน้ามีบาดแผลมีร่องรอยฟกช้ำเลือดออก
สงสัยตกใจค่ะมีคำถามว่าใครมาทำอะไรหลานชาย
แล้วยายก็แจ้งมาที่แม่ของเด็กที่อยู่ที่ระยองเนี่ย
ก็ต้องรีบบอกตัวคุณแม่ด้วยเพราะตัวเด็กอยู่กับตากับยายไง
ต่อมาคุณตาครับพาหลานไปตรวจร่างกายที่โรงพยาบาลเอกชนแห่งหนึ่ง
ก็ลงความเห็นนะว่าแบบนี้ถูกทำร้ายที่บริเวณใบหน้าใบหูและปาก
แต่ก็ไม่ทราบลักษณะนะว่าใช้อาวุธอะไรหรือเปล่า
ตอนแรกทางครอบครัวไม่รู้ครับ
ครอบครัวเลยตัดสินใจไปลงบันทึกประจำวันไว้ก่อน

เล่าให้ฟังนะครับว่าเอ๊ะสรุปแล้วเรื่องราวมันเป็นยังไงฮะ
เมื่อวานนี้ยายไปรับ
แล้วก็เห็นภาพว่าหลานโดนโดนทำร้ายร่างกายมา
ไม่รู้ว่าโดนอะไรนะครับ
แต่ว่าทางครูพี่เลี้ยงบอกว่า
เด็กเด็กกัดกัน

ทีนี้ผมก็เลยว่าทะเลาะกันครั้งแรกนี่เวลาโดนกัดนี่
จริงแล้วน่าจะดูตั้งแต่แผลแรกกับแผลสองเด็กน่าจะร้องไห้แล้ว
แต่ทีนี้เด็กมันมีแผลเยอะจนเกินไป
ทั้งใบหูทั้งหน้าทั้งปากทั้งคิ้วทั้งตา ทั้งหลังทั้งนิ้ว
แผลเยอะเลยนะคะทางครอบครัวก็ติดใจอยู่หลายประเด็นนะ
ว่าตอนที่เกิดเหตุเนี่ยครูไปไหนเออ
ไม่มีใครคอยดูแลเด็กเลยเหรอ
หรือว่ารอยฟกช้ำขนาดนี้เนี่ย
เด็กเนี่ยต้องถูกทำร้ายร่างกายนานพอสมควร
แล้วครูปล่อยให้เด็กอยู่อย่างนี้ได้ยังไง
หรือว่าตั้งประเด็นว่าหลังจากที่น้องบาดเจ็บแล้วทำไมไม่พาน้องไปโรงพยาบาล
หรือทำไมไม่แจ้งผู้ปกครองทันทีคือมีคำถามเยอะแยะไปหมดเลยค่ะ
จริงแล้วเนี่ยได้ส่งข้อความไปหายายทันที
ส่งไปเพื่อถามว่ายายสะดวกให้โทรหาไหม
และต่อมาไม่นานยายก็มารับหลานพอดีไง
ด้วยสุดท้ายตาของเด็กบอกเอางี้แล้วกันเห็นคลิปวงจรปิดแล้ว
ไม่เอาเรื่องค่ะพอได้เห็นนะฮะก็เข้าใจแล้ว
สาเหตุเกิดจากอะไรเกิดจากความไร้เดียงสาของเด็ก

เขาก็ออกหนังสือชี้แจงมาในกลุ่มไลน์ผู้ปกครองนะคะ
เขาก็แสดงความเสียใจต่อเหตุการณ์นี้

แล้วก็ขอรับผิดชอบเรื่องของค่าใช้จ่ายด้วย
ก็เป็นเหตุสุดวิสัยจริงนะครับ

เด็กไม่รู้เรื่องทั้งเด็กตัวที่กระทำแล้วก็ถูกกระทำด้วย
ถูกค่ะก็คงจะต้องใส่ใจดูแลให้มากขึ้นกว่านี้ด้วยนะคะ
อีกหนึ่งเหตุการณ์ก็น่าตกใจไม่แพ้กันค่ะคุณผู้ชมอยู่ที่จังหวัดสิงห์บุรี
คือชายคนหนึ่งเขากำลังบรรจุกระสอบทรายจะเอาไปกั้นน้ำช่วงน้ำท่วมนี่ไง

ก็เหมือนจะเป็นกิจกรรมที่ทำร่วมกันด้วยความสามัคคี
แต่ปรากฏว่ามีผู้ชายคนหนึ่งขี่มอเตอร์ไซค์มาแล้วก็กระหน่ำยิงห้านัดใส่ผู้ชายที่กำลังกรอกกระสอบทรายอยู่ค่ะ

ค่ะคุณชนะช็อตนี้เป็นช็อตที่เรียกว่าเป็นหลักฐานชัดเจนเลยนะคะ
เราจะเห็นว่ามีผู้ชายคนหนึ่งยืนอยู่หน้าบ้านใกล้กับกระสอบขาว
แล้วก็มีมอเตอร์ไซค์เนี่ยขับมาจอดแล้วก็ยิงรัวห้านัด

เหตุเกิดตอนสองทุ่มยี่สิบนาทีคืนวันที่ยี่สิบแปดกันยายนที่ผ่านมา
จุดเกิดเหตุอยู่หน้าบ้านของอดีตผู้ใหญ่บ้านหมู่หนึ่งตำบลประสุขอำเภออินบุรีจังหวัดสิงห์บุรีครับ
คือทางตำรวจสภอินบุรีครับเข้าตรวจสอบก็พบกับนายชัยวัดเจริญมายุอายุ
หกปีนอนเสียชีวิตอยู่ตรงนั้นแล้วนะครับสภาพศพก็อย่างที่เห็นฮะ
บาดแผลเนี่ยถูกยิงเข้าที่หน้าอกที่ลำตัวของเขาเนี่ยห้านัดนะฮะจริงก็ส่งไปที่โรงพยาบาลอินบุรีแล้ว
แต่ไม่ไหวจริงโดนไปตั้งห้านัดนะครับ แสดงความเสียใจด้วยนะ ใช่
สอบสวนเนี่ยนะคะก็ทราบว่าก่อนเกิดเหตุนายชัยวัฒน์
ผู้เสียชีวิตเนี่ยมาช่วยบรรจุกระสอบทรายตั้งแต่เช้าจนถึงค่ำ เนี่ยครับ

คาดว่านะคะคนร้ายคาดว่าเป็นคนในพื้นที่นี่แหละ
แล้วก็เป็นคนที่มีปัญหากับผู้เสียชีวิตมานานแล้วนะคะ
ก็เลยขี่รถมาก่อเหตุทำให้นายชัยวัดเนี่ยเสียชีวิต
ครับอะต่อมาตำรวจนะครับรวบรวมพยานหลักฐานนะครับ
ขอสารออกหมายจับเลยฮะก็คือนายธานินศรีเพชรหรือว่านิน
อายุสี่สิบแปดปีเป็นผู้ก่อเหตุนะฮะเป็นชาวบ้านในหมู่ห้านั่นแหละ
ในตำบลอินบุรี คือ ตอนเช้าครับผู้ต้องหาคงจะทนแรงกดดันไม่ไหว
เข้าไปมอบตัวกับพนักงานสอบสวนสพอินบุรี
ยอมรับครับว่าเป็นคนก่อเหตุและเป็นบุคคลตามหมายจับจริง
สาเหตุที่ทำไปเพราะโกรธแค้นกับผู้เสียชีวิตมานานแล้ว
จากนั้นเจ้าหน้าที่ก็นำตัวไปค้นที่บริเวณกระท่อมท้ายหมู่บ้านของนายนินนั่นแหละ
ซึ่งเป็นที่ที่กบดานเมื่อคืนก่อนที่จะเกิดเหตุนะครับ
ซึ่งก็พบกับอาวุธปืนขนาดจุดสามแปดพร้อมกระสุนห้านัดอยู่หน้ากระท่อม

ทางพนักงานสอบสวนแจ้งสามข้อหาค่ะ
คือฆ่าผู้อื่นโดยเจตนามีอาวุธปืนและเครื่องกระสุนไว้ในครอบครองโดยไม่ได้รับอนุญาต
และข้อหาพาอาวุธปืนไปในเมืองหมู่บ้านทางสาธารณะโดยไม่มีเหตุอันควรนะคะ
อะ อยากรู้จริงเลยไปทำอย่างนี้ทำไมมันอุกอาจมากเลยนะ
ภรรยาครับภรรยาของผู้ตายครับและญาติญาติก็บอกว่าผู้ตายเนี่ย
เอาจริงนะก็เคยมีเรื่องขัดแย้งกับมือยิงมาก่อนคือเมื่อสามปีก่อนเรื่องกระสอบทรายนี่แหละคุณชิสา
ที่มาตั้งอยู่หน้าบ้านของตัวเขาเนี่ยมันยาวไปถึงหน้าบ้านของนายธานิน
ที่อยู่ในซอยเดียวกันห่างออกไปประมาณสักสี่หลังคาเรือนกระสอบทรายที่ตั้งเอาไว้ตั้งแต่เมื่อน้ำท่วม
หลายปีก่อนนู้นแล้ว นายธานินเนี่ย ก็เลยบอกว่าจะมาเอาจากหน้าบ้านของของตัวเขาเนี่ย
ของคนที่แบบโดนยิงไปน่ะ แต่ว่าคนที่โดนยิงไปเขาบอกว่าไม่ได้ไม่ได้ ค่ะ
ตัวเขาก็ต้องใช้ไอ้กระสอบทรายนี้เหมือนกัน ก็ทะเลาะกันเรื่องกระสอบทรายไง
จากนี้ยังมีข้อมูลบอกอีกนะคะว่าผู้ก่อเหตุยังชอบดาท่อ
คงจะแค้นกันมานานมีเรื่องที่แบบขัดแย้งกันมา
แต่ก็ไม่คิดว่าครั้งนี้จะรุนแรงจนกระทั่งเสียชีวิตไงคะ
หลังเกิดเหตุเนี่ยทางภรรยายาดผู้เสียชีวิตก็อยากจะให้ผู้ต้องหาติดคุก
แล้วก็ไม่ต้องการให้มาขอขมาศพของสามีด้วยนะ

แล้วชัดเจนหลักฐานนะครับเป็นภาพจากกล้องวงจรปิดด้วย

เรื่องของเรือลากจุงที่จมลงน้ำ

เพราะว่ามีคนถ่ายคลิปเหตุการณ์เอาไว้ได้
เอาไว้ได้แล้วเขาก็กรีดร้องตลอดเวลาที่ดูคลิปเลยค่ะ

โอ้โห
ตกใจนะคะ ตกใจทั้งคนที่ถ่ายคลิปแล้วเราเองดูอยู่ไกลๆแบบเนี้ย ใช่ครับ
ดูผ่านจอก็ตกใจไปด้วยค่ะ
เรือยนลากจูงล่มกลางแม่น้ำป่าศักดิ์ค่ะ
จุดนี้คือบริเวณสามแยกวัดพนันเชิงจังหวัดพระนครศรีอยุธยา
คนขับเรือและผู้หญิงอีกคนนึงที่อยู่ท้ายเรือ

ส่วนคนถ่ายคลิปก็คือคุณสุภานันนะคะอยู่บนเรืออีกลำนึงถ่ายคลิปเอาไว้ได้
ความยาวคลิปนี้ก็ประมาณสักสามนาที

เหตุการณ์ตรงนี้หลายคนที่คุ้นเคยกับเส้นทางตรงนี้
เขารู้ดีว่ามันเป็นจุดอันตรายครับ
คือเป็นสามแยกที่มีแม่น้ำน้อยแม่น้ำป่าศักดิ์และแม่น้ำเจ้าพญา

มันเกิดทำให้มีน้ำที่มันเป็นน้ำวน
แล้วมันไหลแรงมากอะครับคุณชิสาค่ะ
ในขณะที่เรือลากจุงห้าลำนะครับ
เขาลากจูงเรือบรรทุกแร่สองลำ
จากแม่น้ำเจ้าพญาจะล่องเข้าแม่น้ำป่าศักดิ์
เพื่อไปส่งสินค้าที่อำเภอนครหลวง
แต่ปรากฏว่าจังหวะที่เข้าโค้งน้ำแหละคุณผู้ชม

เมื่อเรือลากจูงลำซ้ายสุดถูกกระแสน้ำพัดมาชนกับเรือลำที่สี่

เรือลากจูงมันเริ่มเสียการทรงตัวแล้วไง
ใช่คุณผู้หญิงที่อยู่บนเรือก็พยายามที่จะเดินมาปลดเชือกโยง
กับเรือลากจูงลำอื่นนะคะเพื่อที่จะให้เป็นอิสระ
แต่ไม่ทันนะคะแล้วด้วยกระแสน้ำที่มันเชี่ยวมาก
คนขับเรือก็บังคับเรือเริ่มไม่ไหวเริ่มเอียงเอียงอย่างไวด้วย
สุดท้ายก็พลิกคว่ำจมลงไปในน้ำต่อหน้าต่อตาเพื่อนที่ถ่ายคลิปเอาไว้
เหตุการณ์นี้นะครับส่งให้สองผัวเมียนะครับ
คือนายสมชายธารกุลอายุหกสิบปีคนขับเรือนะ
และนางสาวนรมนจันทโชธอายุห้าสิบเอ็ดปีภรรยาจมน้ำศูนย์หายครับ
ตอนนี้นะครับยังไม่รู้ชะตากรรมเพราะว่ากู้ภัยก็ระดมกำลังค้นหาตลอดทั้งวัน
เมื่อวานตอนนี้เนี่ยก็ยังไม่พบร่างนะครับ
ไปถามพี่ชายของผู้สูญหายนะคะก็คือนายชูชีพจันทโชธอายุหกสิบปี
บอกกับทีมข่าวว่าในฐานะคนเรือด้วยกันเนี่ยจุดที่เรือล่มเป็นจุดที่มีผู้ประสบอุบัติเหตุเกือบทุกปี
โดยเฉพาะช่วงน้ำหลากนี่แหละเพราะว่ามันเป็นจุดที่มีแม่น้ำใหญ่ไหลมาบรรจบกันอย่างที่คุณชนะเล่าไป
ต่อให้คนที่ขับเรือมาทั้งชีวิตเชี่ยวชาญแค่ไหน ถ้าพลาดก็คือมีโอกาสที่จะเกิดอุบัติเหตุแบบนี้ได้ นี่ไง
นายชูชีพยังบอกอีกนะคะว่าวิธีการนะถ้าเจอเหตุการณ์แบบนี้นะ ก็คือ ต้องรีบปลดหรือตัดเชือกที่มันมัดระหว่างเรือลากและเรือสินค้าออกจากกัน
แบบว่าเสียการทรงตัว พอขึ้นไปแล้วพอมันเสียหลัก
เสียการทรงตัวมาปุ๊บกระแสน้ำมันก็ดัน ดัน ดันออกไปเงี้ย
มันมันมีเชือกตะขอไงเชือกโยงอะเชือกที่ดึงเรือบรรทุกอะ
มันติดมันมันติดอยู่ แต่เนี้ยมันเอาออกไม่ทัน
มันก็เลยกระตุกมันก็เลยกระตุกจังหวะเรือเราเสียหลักล้มลงไปเนี่ย
ไอ้เชือกเส้นนั้นมันกระตุก กระตุกเรือเราพลิก พลิกคว่ำ
ไอ้ข้างหน้ามันวิ่งจัดไงมันไปกันสี่ลำแล้วกระแสน้ำที่ไหลมาอีก
มันก็บวกกัน ตอนนี้หลายหน่วยงานก็ช่วยกันค้นหาอยู่นะคะ
เบื้องต้นเนี่ยพบไม้พายค่ะซึ่งทางญาติบอกว่าเป็นไม้พายเรือของนายสมชาย
ก็เลยคิดว่าน่าจะยังคงมีหวังอยู่ญาติญาติเองก็ไปบนบานสารกล่าว
ขอให้เจอทั้งสองคนด้วยแล้วกันยังไงความคืบหน้าติดตามได้จาก
ไทยรัฐทีวีนะคะ ครับอืมเอาละครับคุณผู้ชมครับ
เดี๋ยวเรามาเปลี่ยนอารมณ์กันบ้างดีกว่านะครับติดตามกันเลยในช่วงของ สบัดข่าว เด็ก สบัดข่าว เด็ก เอา ละ น่ารักชอบ มากชอบมาก
ชอบเหลือเกินฟังเรื่องราวของเด็กแล้วมันรู้สึกว่ามีความสุข จริงครับ
เด็กเขาก็ชอบซุปเปอร์ฮีโร่โดยเฉพาะยิ่งสไปเดอร์แมน

อยากจะให้ดูสไปเดอร์แมนเด็ก

สไปเดอร์แมนที่เห็นในภาพยนตร์อันนั้นน่ะ
มันของปลอมของจริงมันต้องมีหลายขายอย่างนี้
ต้องเป็นตัวสีดำตาโตแล้วก็ต้องเดินแบบนี้แบบคลันเอาแบบนี้
นี่ต้องมีขาเยอะอย่างนี้ เออจริงด้วยจริงด้วยคุณชนะ
ในหนังของปลอมของจริงเนี่ยอย่างนี้
จะเป็นตัวสีแดงอะไรมันไม่ใช่ต้องสีดำ
ที่เห็นอยู่นี้นะครับแหมสไปเดอร์น้อยชื่อว่าน้องเอ๋ยครับ

เป็นเด็กผู้หญิง คุณพ่อคุณแม่ก็ช่างหาทำอะเนาะ
เอาชุดมาให้น้องใส่ น่ารักจริงๆเลยจ้ะ ค่ะ
ก็จริงนะคุณคุณพ่อคุณแม่ก็ชอบหาชุดแฟนซี
ชุดที่แต่งตัวเป็นตัวนู่นตัวนี้เป็นการ์ตูนเป็นสัตว์บ้างอะไรแบบนี้
แต่ไม่ใช่แค่ชุดสไปเดอร์แมนเท่านั้น

มีติดคิ้วติดไฟให้ด้วย

เอาเรียกเข้ามาเรียกลูกค้าไปอีก
เออน่ารักน่าเอ็นดูนะ

เหมือนสมัยเด็กแม่ผมก็พยายามผลักดันหลายอย่างนะ

เฮ้ยทำว่าไป

แม่คุณคงภูมิใจนั่งดูอยู่
คุณชนะคุณมาดูหน่อยเรื่องนี้เนี่ย
ดิฉันว่าคุณเป็นพ่อเป็นแม่
อาจจะต้องลำบากใจหน่อยเวลาบางทีจะต้องป้อนข้าวป้อนขนมให้ลูกไม่ค่อยชอบทาน
ต้องหากลยุทธ์มาล่อใช่ไหมคะ
แล้วบ้านนี้เขาใช้วิธีไหนคะคุณผู้ชม

อ่า ขนมครับอ้ำ

อืมอืมอืม อร่อยนะขนม อ่า

กินข้าวจากถุงขนมนี่แหละ

แต่อาหารที่ทำให้ยันไม่กิน
ไม่เอาอะไม่ชอบอะไรก็ไม่หนูอยากกินขนมห่อแดง
คุณแม่ก็เลยเหมือนกับเอาอาหารใส่ในถุงขนม
แล้วก็ตักจากถุงขนมกินเฉยอร่อยมีความสุข

เคยเห็นเหมือนกันนะบางทีที่แบบว่าเอาแบบขวดยายาน้ำไปใส่ในกล่องนม
เด็กก็นึกว่าเป็นนมไงก็กินอร่อยใช่จริงกินยา
ก็เป็นวิธีหลอกล่อแล้วแต่บ้านกันไป
เป็นวิธีการในการหลอกเด็ก

ครับค่ะจบเทปตรงนี้ใช่ไหม ใช่ไหม
ยังยังยัง เดี๋ยวจะไปดูความสามารถพิเศษของหนูน้อยคนนี้เขาเนี่ยนะฮะมีความสามารถเก่งจริงๆ มีอะไร
หลับตาขับขี่รถมอเตอร์ไซค์ไฟฟ้าได้ด้วย
เฮ้ย

ปล่อยให้เด็กขับขี่สกูตเตอร์ไฟฟ้าหลับไปเลยไม่ต้องกล่อมเลย
คือจะบอกว่าไม่ใช่ความสามารถพิเศษว่าขับรถไปหลับไปใช่ไหม
ไม่รู้เหมือนกันเป็นความสามารถพิเศษหรือเปล่าแต่เนี่ยวนอยู่สองสามรอบ

คุณตาที่นอนอยู่หลับไปด้วยเลย

เด็กจะเล่นอะไรก็ตามอยู่ในบ้านก็ระวังด้วย
บางยิ่งขับรงขับรถแบบนี้ จริงนะครับ
คุณผู้ชมครับอยากจะให้ดูกันหน่อยก็บอกว่า
ผู้หญิงเนี่ยนะบางทีเป็นอะไรที่เข้าใจยาก
เพราะเธอมักจะบอกว่าไม่ได้เป็นอะไร

ไม่ได้เป็นอะไรไม่ได้เป็นอะไร

อะเดี๋ยวตามมาดูกันแบบชัดในช่วงหน้าครับ
คู่กัดสะบัดข่าว
ทำไมคุณมานั่งเท้าคางเครียดอะไรตรงนี้คะ
ผมจะบอกให้นะว่าผู้หญิงเนี่ยเป็นสิ่งมีชีวิตที่มหัศจรรย์
ยังไงอะคะ ทำให้เรามีความสุขได้ขณะเดียวกัน
ก็มีความรู้สึกที่ต้องคิดเยอะได้เหมือนกัน
คุณพูดให้ดีนะมีเรื่องอะไร ก็พยายามพูดให้ดีแล้ว
แต่เรื่องของเรื่องเนี่ยที่บอกว่าต้องคุมขมับแล้วก็ต้องคิดเยอะ
เพราะบางทีเราถามเธอแล้วว่าเป็นอะไร
เธอตอบว่า ไม่เป็นอะไรไม่เป็นอะไรก็บอกว่าไม่เป็นอะไรไง
นี่ไง เขาไม่ได้เป็นอะไร
โอ้โห ไม่ได้เป็นอะไรแต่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
ดีค่ะ อยากโทรไปหาจัง แต่ตังยังไม่เติมโปรโมชั่นเสริม โทรฟรีก็เพิ่งหมดไป
อยากจะ say hello แต่มันโทรไม่ได้ เติมออนไลน์มาหน่อยได้ไหม แล้วจะใช้คืน
อยากโทรไป